สาวลูกสามฉกสินค้ายกมือไหว้ขอไปหาลูก
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่เรารายงานไปว่า
โดนพนักงานร้านจับได้แล้วโอ้โหยกมืออย่างนี้
ร้องห่มร้องไห้ตีอกชกหัวใหญ่เลย

แต่ตอนแรกฟังชีวิตเธอเนี่ยหัวใจไอ้เบิร์ตเนี่ยสงสารเหลือเกิน
ลูกสามอะ ลูกสาม

ทำงานห่วงแต่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ

จะไปดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วจะกลับสุรินทร์บ้านเกิด

ก่อนจะเล่าความช้ำที่เราสามคนโดนหลอก
คุณผู้ชมโดนหลอกไหมดูคลิปอีกที
แล้วบ้านอยู่ไหนอะหนู บ้านอยู่ไหนลูก บ้านอยู่ไหนครับ บ้านอยู่ไหน
ลูกหนูกินเลย ไม่มีแม้แต่กินมีอยู่แปดสิบ
บาทจะทำอะไรก็ไม่ได้นมลูกก็ไม่ได้

รับบทนักแสดงท่านหนึ่ง

รู้สึกสำนึกผิดที่ทำลงไป

แล้วเธอเลี้ยงป่ะ

ผู้หญิงคนนี้ยกมือไหว้ขอร้องตำรวจอย่าดำเนินคดี
หลังจากถูกจับก็เข้าไปขโมยของในร้านสะดวกซื้อ
ที่ตะบนไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

จะเอาไปขายเดี๋ยวได้เงินจะเอาไปเลี้ยงลูก
แล้วบราวนี่ล่ะบราวนี่ที่ขโมยอะ

ผู้หญิงคนนี้อ้างว่าเธอเป็นแคดดี้ในสนามกอล์ฟครับ
แต่ฝนตกไม่มีใครไปออกรอบใช่ไหมล่ะเงินก็ไม่มี
เลี้ยงลูกอยู่สามคนสี่ขวบแปดขวบสิบขวบ
โอ้โหผมอ่านข่าวตอนแรกกำลังกินทั้งนั้นเลยสามคนนี้นะ
ส่วนสามีก็ไม่ได้ทำงานฟังแล้วเห็นใจครับ
พยายามช่วยเกลี้ยกล่อมตำรวจนะ
ตำรวจยังเห็นใจเลยตอนแรกช่วยเกลี้ยกล่อมนะ
เดี๋ยวเขาใช้หนี้เขาแล้วก็ไม่เอาเรื่องกันนะ
ร้านสะดวกซื้อนะจบกันไปนะช่วยกันสงสารเขา
ร้านสะดวกซื้อเขาคงรู้ข้อมูลแล้วมั้งผมว่า
หรือเคยอาจจะเคยเห็นพฤติการพฤติกรรม
บอกว่าไม่ได้ดำเนินคดีเพราะเป็นนโยบายของบริษัท
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวผู้หญิงคนนี้
ที่สพพระนครศรีอยุธยาครับไปสอบปากคำ
ตอนแรกบอกว่ายอมรับนะ
บอกไม่ได้ก่อเหตุครั้งแรกแล้วรู้สึกผิดเหลือเกินเนี่ย
เดี๋ยวถ้าพ้นโทษจะขอไปดูหน้าลูกครั้งสุดท้าย

กลับไปเลียแผลใจเพราะผัวก็ไม่สนใจ

ไปเจอพ่อสามีบอกโอ๊ยนักข่าวโดนหลอกแล้วนักข่าวโดนหลอกแล้ว
ผู้หญิงคนนี้นะ ลูกเนี่ย
เป็นลูกของลูกพ่อเอง นะสามคนเนี่ยไม่ใช่ลูกเขา
เอาจริงเหรอพ่อเป็นลูกติดพ่อเอง
เนี่ยพ่อเนี่ยเป็นปู่ใช่ไหมปู่นี่แหละเป็นคนดูแลเด็กทั้งสามคน
แล้วเดือดร้อนอะไรไหมล่ะพ่อ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลี้ยงได้
ส่วนผู้ก่อเหตุคบหากับลูกชายหลายปีแล้ว
เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวไปไม่ได้อยู่ประจำนะ
ขณะที่ชาวบ้านชาวบ้านใกล้ร้านสะดวกซื้อ
ก็มาบอกให้เจ็บใจอีก บอกตอนนี้นะไม่รู้ทำไม
ของหายเยอะเหลือเกินอย่างนี้ไอ้ถุงที่เขาซื้อของ
แล้วแขวนไว้ที่ตรงแฮนด์มอเตอร์ไซค์น่ะหายประจำเลยนะ
ของในร้านก็มักจะหายไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่รู้นะไม่ได้กล่าวหานะไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตนะครับเอาท่านผู้กำกับการสพ.
พระนครศรีอยุธยาว่าไงบอกแจ้งข้อหาสิครับ
ลักทรัพย์กับผู้หญิงคนดังกล่าวเดี๋ยวเช้าวันนี้จะส่งไปฝากขังที่ศาล
ส่วนเด็กทั้งสามคนเขาก็ดูแลกันไปได้ไม่มีปัญหาอะไร
และที่สำคัญไม่ใช่ลูกของแคดดี้คนนี้